โทรศัพท์มือถือปกติก็จะสวยงาม
แต่เคสโทรศัพท์ร้านนี้จะว่าสวยไหม
ก็สวยแต่มันแอบหล่อนอยู่เหมือนกันนะ
มิติใหม่ของเคสโทรศัพท์มือถือมีทั้งอะไรอะ อันนี้เป็นเมนอันนี้เหมือนเป็นโกรธ นี่
ดอกไม้จันทร์ อันนี้ดอกบัวมัตตสังโอ้ยเยอะมากเลย โอ้โห
ก็ถามว่าคิดสร้างสรรค์ไหมก็ใช่ มันแปลกมันไม่เหมือนใคร
บางคนก็มองว่าแปลกแต่ว่ามันสวยถามว่าสวยไหมก็สวยแหละ
สวยแบบแปลกอะสวย แบบแปลก สวยแบบแปลก แบบหลอนนิดนึง
เจ้าของคนนี้คนนี้เขามีชื่อว่าคุณนนคงชาวนะคะซึ่งคอนเทนต์ของเขาก็จะเป็นลักษณะเกี่ยวกับธีมของความตายอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็เล่าให้ฟังว่าไอเดียนี้เกิดขึ้นจากที่เขาเนี่ยอยากให้คนเห็นความตายเป็นเรื่องปกติในชีวิต
คือทุกคนไม่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงการตายได้ อยากให้มีสติไง แต่ก็ยังไม่อยากรีบไง
เอาเป็นว่าชาตะคุณอะเมื่อไหร่ เดี๋ยวนี้ใครจะไปรู้
ชะตาคือเกิด ก็อุตส่าห์บอกแล้วเนี่ยว่าเจอเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ ใช่
แต่เราก็ไม่อยากรีบตายอะน้องใบตอง
เอาชาตะก่อนก็ได้อะชาตะเดี๋ยวจะซื้อให้วันเกิด
จริงเขามีผลงานหลากหลายนะไม่ได้น่ากลัวอย่างเดียวนะ
มีงานแบบว่าวันเกิดพรีเวดดิ้งสงกรานรีวิวลงศพงานรับปริญญาอะไรต่าง
คือเขาเนี่ยทำออกมาหลากหลายเห็นไหม ก็เก๋เหมือนกันนะ
คือเขาทำเคสโทรศัพท์แบบนี้ขึ้นมาเพราะเขาคิดว่าของสิ่งแรกที่เรานึกถึง
แล้วใช้บ่อยมากในปัจจุบันก็คือโทรศัพท์คุณจำพรีเวดดิ้งได้บ้าง
จำได้ไหม ไอ้ภาพนี้คุ้นเขาพรีเวดดิ้งแบบหลอน
ใช่เนี่ย รับปริญญา เขามีไอเดียอะไรประมาณแบบนี้เกิดขึ้น อ๋อพี่คนนี้เหรอ
แล้วเขาก็เลยทำเคสโทรศัพท์นี้ขึ้นมาให้คนได้ที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใช้
คิดตลอดมีสติตลอดว่าความตายมันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้
ปัญหาคือคุณผู้หญิงใช้ผมว่าไม่มีปัญหาหรอกแต่ผู้ชายใช้มันจะเป็นยังไงรู้ป่ะ ยังไง
มันใส่กระเป๋ากางเกงไม่ได้ มันใหญ่อะ
เอาเล็กแบบดอกไม้จันทร์ก็ได้ พกได้แล้วแต่เลย
ก็จริงมันเป็นแค่เหมือนเตือนสติกุศโลบายอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตนี่แหละค่ะ

ก็ถามว่าชาตะคุณชนะเมื่อไหร่

ของขวัญดีมีเยอะแยะไอ้ของขวัญที่บอกว่าตายเมื่อไหร่เอามาทำเพื่ออะไร
อยากให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตในอุปกรณ์
ดีใจจริงมีเพื่อนแบบนี้